ภาคใต้เนี่ยมีอีกหนึ่งประเพณีของจังหวัดสตูน
เรียกได้ว่าบ่งบอกถึงเอกลักษณ์และความเป็นจังหวัดสตูนได้ดี
และนอกจากมีการแข่งขันมีประเพณีต่างแล้ว
มีกิจกรรมสนุกในงานด้วยจ้า
นี่คือภาพบรรยากาศนะคะที่บริเวณสนามหน้าวัดมงคลมิ่งเมือง
อยู่ในตำบลคลองขุดอำเภอเมืองจังหวัดสตูนค่ะ
ชาวบ้านกับประชาชนจำนวนมากเลย
เดินทางมาร่วมงานประเพณีลากพระ
ของสตูนนี่เขาเรียกว่าประเพณีลากพระนะ
ซึ่งเป็นประเพณีท้องถิ่นเอกลักษณ์ชาวใต้
ประเพณีนี้นะคะเป็นประเพณีที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี
โดยแต่ละปีค่ะชาวบ้านก็จะร่วมกันทำเรือพระเนี่ยค่ะ
มาเดินขบวนเพื่อเตรียมประกวดกันแบบนี้
ก็จะมีการตกแต่งเรือพระที่เขาบอกงามดั่งเรือพระ
นี่ก็เป็นแบบนี้นะคะสวยงามอลังการยิ่งใหญ่มาก
แต่ที่เป็นไฮไลท์ของงานนอกเหนือจากการประกวดเรือพระ
มันอยู่ที่นี่อันนี้เขาเรียกว่าขนมต้มนะคะ
มันคือการแข่งขันกินขนมต้มหรือข้าวเหนียวใบกระเพาะ

มันอาจจะไม่ได้อร่อยขนาดนั้นเพราะว่ายังไม่ได้ริมรสชาติต้องกลืน

การแข่งขันเนี่ยเขาจะมีผู้ร่วมแข่งขันทั้งหมดแปดคน
ใครที่กินจุกินไวมั่นใจว่ามีคุณสมบัติเข้าแข่งขันได้เลย
ไม่จำกัดเพศและวัยมาทั้งเด็กผู้ใหญ่มาหมด
เงินรางวัลชนะเลิศได้๑๒๐๐บาท
ที่สองได้แปดร้อยและที่สามได้ไปห้าร้อย
งานนี้นะคะมีข้าวต้มให้กินกันถึงสองกิโลกรัม
ใครสามารถกินหมดได้ภายในระยะเวลาห้านาที

สายกินที่เรียกว่าแต่ละคนเนี่ยจัดเต็มมากฟิตมามากเลย

คือผมจะบอกว่าไอ้ข้าวต้มเนี่ยนะ
เขาเรียกอะไรขนมต้มเหรอ คือมันปากคุณต้องเป็นเครื่องบดขยี้อย่างดี ขนมต้ม
มันเหนียว เอาจริงกว่าคุณจะเคี้ยวหมดมันไม่ใช่ง่าย
แล้วนอกจากนี้นะคะนอกจากการแข่งขันกินขนมต้มแบบนี้เนี่ย
ก็ยังมีอีกหนึ่งการแข่งขันที่เอามาให้ร่วมรุ้นกัน
แล้วก็ได้หวาดเสียวกัน เพราะ มันต้องปีนเสา แต่มันไม่ใช่เสาธรรมดาถ้าเสาธรรมดามันง่ายเกินไปใช่ไหมล่ะ นี่คือเสาอะไรเสาน้ำมัน อ่าเสาชโลมน้ำมันค่ะบรรยากาศจะเป็นยังไงไปดูกันจ้าเอ้ ยอะไร เอ้ย ใช่ โอ้โห
มันก็จะเป็นแบบนี้ทุลักทุเลเหยียบเพื่อนไป
โอ๊ยโอ๊ยเข้าปากแล้วนะ
เหยียบไหล่ไม่เท่าไหร่เหยียบหน้าเลยเหรอ โอ้

การแข่งขันนี้เขาจะให้ผู้เข้าแข่งขันแต่ละทีม
ซึ่งมีทีมละสามคนปีนยังไงก็ได้
ในเวลาห้านาทีคุณต้องไปดึงธงบนยอดเสาลงมาให้ได้
แต่ละทีมเขาจะงัดเทคนิคกันเห็นไหม
บางทีมเขาถอดเสื้อออกมาเช็ดเสาก่อน
เอาทรายมาทาที่มือบ้างก็มีเหมือนกันทาที่ตัวทาที่กางเกง
คือลดความลื่นนะคะให้ทรายมันช่วยแบบหนืดหน่อย
แต่สุดท้ายทุกวิธีไม่ได้ผลอยู่
รอบสองกรรมการต้องยอมให้เพิ่มคนเข้ามาในทีม
เพราะว่าสามคนมันไม่พอก็ต้องเพิ่มคนเข้ามานี่แหละ
ก็เลยสามารถคว้าทงที่อยู่บนยอดเสาลงไปได้นะ
แล้วสามคนเนี่ยทำงานเป็นทีมไม่ได้ไม่พอจริง
งานประเพณีที่เราเอามาฝากคุณผู้ชมกันในช่วงนี้เนาะ
สนุกสนานเฮฮากันไปนะคะแล้วก็ยังเป็นการสร้างความรัก

ช่วงนี้ก็จะมีประเพณีหรือว่างานบุญเยอะหน่อยเพราะว่า
มันเป็นช่วงออกพรรษาก็จะมีไปทอดกระถิ่นกัน
แต่ละที่ก็เก็บบรรยากาศมาฝากคุณผู้ชมนะคะ